ก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรานี่แหละ

สวยมากคุณผู้ชมค่ะโอ้โหจัดเต็มมานะคะนี่
เดี๋ยวสะดุดตาชุดเขามากเลยพี่

หลายคนสงสัยว่าเอานะปีใหม่เปลี่ยนแล้วหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะตุ้มหูแฟนคลับยื่นมาให้
น ก็เลยถามว่าร้อนไหมแต่นางหล่อขึ้นนะ
เมื่อก่อนคนชอบบอกว่านางแบบผอมเป็นจิ้งจกเลย

แฟนเพลงซื้อให้ครับก็เลยใช่ก็ใส่จะได้รู้สึกว่าแบบเขาให้ของเรามาเราใช้ วันนี้ก็บรรยากาศได้เลยนะคะ ครับผมเหมือนอยู่สแกนดิเนเวียนครับได้อยู่ครับ
มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับโพลีแคท มีเพลงเยอะแยะเลยครับ ปีหน้ามีเพลงภาพยนตร์ครับ
แล้วก็อัลบั้มเต็มครับ

ด้วยครับ นอนเยอะด้วยครับ ชอบนอนเยอะมากตอนนี้

คอหมูย่างนะครับก่อนนอนนะครับสักหนึ่งชุด
ครึ่งโล ข้าวเหนียวครึ่งโลครับไม่หลับให้เตะเลยครับ

เป็นคำถามบาดใจสนิทกันก็เลยถามได้

อีกหนึ่งวงนะคะเกสโนว่ามาฉันก็ตกใจเหมือนกัน
เหลือสามนึกว่าวงแตก

ลูกคนรวยอะเนาะคุณผู้ชมค่ะเหลือสามโมง

ที่สำคัญต้องถามถึงอ้าวแล้วใครเลี้ยงลูกสาว
เขาแรงเหรอใส่แว่นดำ โอ้นิดนึงเป็น character นะคะลูกสาวน่าเอ็นดูเหลือเกินนะคะ
อัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ หายไปไหนคนนึงคะ แอบหนีไปเที่ยวแล้วครับคนหนึ่งบอกตรงๆเลยก็ไปเที่ยวแล้วก็เลยยังมีสามคนนี้อยู่ครับผม

วันนี้ภรรยาอยู่ต้องอยู่บ้านดูแล
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกลูกแล้วว่าลูกเดี๋ยวเจอกันปีหน้า

ถ้าจะพาลูกมาได้พาขึ้นเวทีเขาดาวน์ด้วยเลย
อยากมาปีหน้าปีหน้าเดี๋ยวพามาปีหน้า
น้องชูใจมาหลังเวทีนะคะแล้วก็เด็ดมาก

จัง มันอ้นเนาะ ขอดูมือชูกันมาชูกันมาทุกคนเลย เก่งนะอายุ
แค่นี้ ปาดเหงื่อไป ขึ้นเวทีไม่กลัวคนคนเยอะขนาด
เอ็นดูนะคะ เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีซิงเกิลนะพี่ก๊อฟบอกนะคะ ก็ติดตามดูกันได้นะคะพูดถึง